หัวหน้าภักดิ์ไทยรักษาชาติพร้อมคณะกรรมการบริหารพรรค
ได้เดินทางมาถึงศาลรัฐธรรมนูญ
เพื่อเข้ารับฟังคำวินิจฉัยในคดียุบพรรคไทยรักษาชาติแล้วนะคะ
ไปติดตามบรรยากาศล่าสุดจากคุณศิริวัณรักษัตริย์
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานมาจากศาลรัฐธรรมนูญค่ะ

ค่ะร้อยโทปรีชาพลพงพาณิชย์หัวหน้าพรรคไทยรักษาชาติ
และกรรมการบริหารพรรคและสมาชิกพรรค
ที่จะร่วมฟังคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูญ

ได้เดินทางมาถึงสารรัฐธรรมนุนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
โดยทุกคนมีสีหน้าเรียบเฉย
ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่อย่างใดค่ะ
ผ่านมาแล้วหนึ่งชั่วโมงค่ะที่องค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
ได้เริ่มประชุมเพื่อแถลงด้วยวาจาในคดียุบพรรคไทยรักษาชาติ
โดยในเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีนะคะร้อยโทปรีชาพลพงพาณิชย์
หัวหน้าภักดิ์ไทยรักษาชาติพร้อมกรรมการบริหารพรรค
แกนนำพรรคและสมาชิกพรรครวมทั้งหมด สี่สิบ คนค่ะ
เดินทางมายังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อเข้าฟังการอ่านคำวินิจฉัย
ในคดียุบพักไทยรักษาชาติที่องค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
จะออกบันลังอ่านคำวินิจฉัยในเวลา สิบห้านาฬิกาค่ะ
โดยทันทีที่มาถึงนะคะร้อยโทปีชาพลและกรรมการบริหารพรรคทุกคนนะคะ
ก็มีสีหน้าที่นิ่งเฉยไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน

ขณะที่ล่าสุดนะคะพันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมา
เลขาธิการกรกตในฐานะนายทะเบียนพัก
การเมืองได้รับที่ได้รับมอบอำนาจจากกกต.
ก็ได้เดินทางมาถึงศาลรัฐธรรมนูญแล้วเพื่อมารับฟังคำวินิจฉัยค่ะ
สำหรับบรรยากาศที่บริเวณด้านหน้าศาลรัฐธรรมนูญนะคะ
ก็มีทั้งสื่อมวลชนทั้งไทยและต่างชาติร่วมหนึ่งร้อยสำนักค่ะ
มาเกาะติดการอ่านคำวินิจฉัยของศาลครั้งประวัติศาสตร์

พร้อมมีมวลชนส่วนหนึ่งมาให้กำลังใจพรรคไทยรักษาชาติ
นับเวลาถอยหลังไปอีกไม่กี่นาทีแล้วนะคะ
องค์คณะสารรัฐธรรมนูลก็จะออกบัลลังก์
เพื่อที่จะอ่านคำวินิจฉัยในการยุบพรรคไทยรักษาชาตินะคะ
ซึ่งก็ต้องติดตามนะคะว่าการอ่านคำวินิจฉัยจะออกมาในทิศทางใดค่ะ
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ยังเกาะติดบรรยากาศ
อยู่ที่ด้านหน้าสารรัฐธรรมนูลแล้วก็จะรายงานให้ทราบทันที
หลังจากที่มีการมีผลตัดสินออกมาค่ะ
ศิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากศาลรัฐธรรมนูญค่ะ